สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณชิสาคุณชนะ ตอนที่แล้วผมพาไปชมวัดแม่ยาซอมแบบพิเศษสุดๆ โดยมีพระอาจารย์นำชัยพาเดินชมวัดด้วยตัวเอง แล้วก็มาสะดุดกับไหใบหนึ่ง บนศาลาแม่ยาซอมไปดูกันครับว่าข้างในคืออะไร
นี่ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ไหว้แม่ย่าซอมเสร็จ

แต่ว่าคุณผู้ชมดูเอาเองนะครับ ผมจะไม่พูดนะ
นี่คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมเห็นอยู่ในใจนะครับ
ตอนนี้ผมพูดไม่ได้เพราะว่าผิดกฎนะฮะ

อาจจะไม่ชัดคุณผู้ชมซูมมาเองนะครับ
พูดถึงแม่ยาซอมหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าคือใครกัน

แม่ยะซอมเป็นความเชื่อของคนไทยอีสานแถบชายแดนกัมพูชา
ท่านเนี่ยเป็นเจ้าหญิงชาวเขมรโบราณลักษณะเป็นผู้หญิงสูงวัย
ท่าทางใจดีมีความศักดิ์สิทธิ์หลายคน
จึงนิยมกราบไหว้ขอพรครับ
ปีนั้นพระอาจารย์ธุดงค์มาปรากฏอยู่ที่นี่แหละ
ทีนี้ก็ได้มีองค์แม่ย่าซอมนิมนต์ในทางความฝัน

โกนสงฆ์นิมนต์อยู่ที่นี่นะไม่ต้องไปไหน
วัน เดี๋ยวแม่ย่าจะหาที่อยู่ให้ อืม
เมื่อครบสามวันเนี่ยแม่นิดบุญเลิศก็ได้มาบอกถวายที่ตรงนี้ให้
จะไปแบบไหนก็เลยได้จุดทูปอธิษฐานกลางแจ้ง

ถ้าแม่ยายซอมศักดิ์สิทธิ์จริงจะให้ลูกพระเนี่ยสร้างตรงนี้

ขอให้แม่ยาซอมมาในนิมิตหรือมาบอกทางใดทางหนึ่ง

แล้วลูกจะตั้งเป็นชื่อวัดแม่ยาซอมให้ ครับ

พาไปดูห้องนอนภายในกุฏิของท่าน

เพราะมีโรงศพตั้งอยู่กลางห้องเลยครับ
แต่ทำไมโรงศพถึงมาอยู่ภายในกุฏิพระอาจารย์ได้ละเนี่ย
ฟังแล้วจะอึ้งยิ่งกว่าครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากครับ
พระอาจารย์นำชัยพาเรามาดูสถานที่ที่พระอาจารย์จำวัดนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมนี่คือโรงศพของจริง

เรียกกุศโลบายที่ครูบาอาจารย์ท่านได้
เรื่องการตายมาเตือนสติเตือนตัวเรานี่แหละ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะอยู่ตรงนี้
คนเราจะสวยจะงามไม่ว่าพระไม่ว่าโยมไม่ว่าใคร

อย่างที่บอกว่าวัดแห่งนี้มีคนศรัทธามากมายจริงๆ
โดยเฉพาะศิลปินลูกทุ่งอีสาน
จนสามารถสร้างศาลาการประเรียนหลังใหญ่นี้ได้ครับ
นี่เป็นสาราที่พี่นางสิริพรอภัยพงศ์
ไผ่พงศธร ยิ่งยงยอดบัวงามแล้วก็ญาติโยม ครับ
อันนี้เป็นพระพุทธเจ้า
มีหลวงพ่อโสธรพ่อชินราชหลวงพ่อเศรษฐี
ปางประทานพรห้ามทุกข์พระโมคคัลลาสารีบุตรนี่คือพระประธานจับ ครับ
ต่อไปพระอาจารย์ก็จะพาไปชมพระปางเปิดโลกทางนู้น
อีกหนึ่งความอลังการของวัดแม่ย่าซอม
นั่นก็คือพระใหญ่ถึงห้าองค์ที่ตั้งอยู่หน้าวัดริมถนน
ดูแล้วก็สะดุดตามากๆเลยล่ะครับ
เป็นพระปางเปิดโลกที่พระอาจารย์นำชัย
กำลังก่อสร้างพื้นที่บริเวณนี้

ที่ฐานพระเป็นอุโมงพญานาค
ให้คนเดินลอดใต้ฐานพระได้
รวมไปถึงพระศรีวลีมหาลาภใหญ่
แล้วก็จะเป็นพระศิวรีพระสังกระจาย

สมมติช่างกำลังทำพระปางเปิดโลก

วัดแม่ยาซอมยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายอย่าง
ถูกใจสายมูอย่างแน่นอน

ก็ได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญสำคัญมากมาย
แต่จังหวัดสาแก้วเนี่ยไม่ได้มีดีแค่นี้นะครับ
ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าตื่นตาตื่นใจ

ครั้งหน้าผมจะพาไปสะบัดทั่วไทยกันต่อครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง